มันมีสองเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้อนกัน

ซึ่งสลดและสะเทือนใจทั้งคู่
ค่ะเหตุการณ์แรกคือเหตุการณ์

ไปมีอะไรลึกซึ้งกับลูกสาวคนโตของตัวเอง
ถูกต้องหลังจากนั้นแม่ของผู้ชายคนนี้

กันกับลูกของตัวเองนะฮะก็เลยจะไปแจ้งความอืม
ตัวลูกชายที่รู้เรื่องว่าแม่นั้นรู้แล้วจะไปแจ้งความ
ก็เลยไปฆ่าหันศพแม่ตัวเอง เป็นชิ้น
เอาศพไปยัดใส่ถังบ้างพลาสติกต่างบ้าง
เอาหัวไปฝังในชายป่าบ้างอืมโอ้โหอันนี้ลูกทำได้
ทั้งลูกตัวเองและทำได้ทั้งแม่ตัวเองนะ คืออันนี้ต้อง
ต้องพบแพทย์จริงนะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้ว
นะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าที่เชียงบราย
ตำรวจรับแจ้งมีการไปพบศพหญิงอายุห้าสิบสามปี
ถูกลูกชายอายุสามสิบห้าปีนะซึ่งเป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
เอามีดแทงจนตายแล้วก็ชำแหละศพแยกชิ้นส่วนต่าง
เอาไปใส่ถังแช่น้ำแข็งบ้างไปใส่ถังพลาสติก
แล้วชิ้นส่วนศพกับถังนั้นก็อยู่ในบ้านของตัวเอง
ส่วนศีรษะนั้นหายไปเพราะว่าไปพบว่าถูกไปฝังอยู่ที่ชายป่าที่บริเวณข้างถนน
อยู่ที่สายพร้าวเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
สาเหตุอย่างที่รายงานคุณผู้ชมไปเพราะว่า ผู้ตายคือแม่เนี่ยนะ
จับได้ว่าลูกชายของตนเองเนี่ยไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับหลาน
ก็คือเป็นพ่อลูกแท้กันนี่แหละนะฮะแล้วทีนี้ผู้ตายก็คือแม่
บอกว่าจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาดำเนินคดีกับลูกชายตัวเอง
ในข้อหาไปกระทำชำราวกับหลานสาว พอลูกชายรู้ก็เลยเอามีดแทงแม่จนตาย
แล้วก็ชำแหละศพอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพไป นะฮะพนักงานสอบสวน
สพเวียงป่าเป้าก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงตีสี่ของยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
แล้วผู้ต้องหาเนี่ยเพิ่งมอบตัวเมื่อเช้านี้แล้วสารภาพว่าเขาเป็นคนทำจริง
ทั้งสองเหตุการณ์ทั้งเรื่องของการข่มขืนข่มขืนลูกตัวเองแล้วก็ฆ่าแม่ของตนเองนะครับ